พูดถึงการจะผ่าชนสูตรร่างคุณตังโมรอบที่สองเนี่ยนะฮะ
ทีนี้คุณหญิงเนี่ยเขาตั้งข้อสังเกตเหมือนกับคนในสังคมเลยครับ
พี่ปุ้ยพี่เบิร์ดนะก็คือกระบวนการตั้งแต่ต้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ครับ
มันแปลกๆมาตั้งแต่ต้นแล้วฮะ แต่ทีนี้ไปฟังซะหน่อยว่าการชันสูตรรอบสองเนี่ยแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์บอกว่าตามมารยาทแล้วนะ
ตนเองไม่ควรจะเป็นคนลงมือผ่าศพเองครับเพราะตามข้อกฎหมาย แต่ยังสามารถจะใช้ตำแหน่งและความรู้ในการเป็นที่ปรึกษาเนี่ยไปสังเกตการได้
แต่ต้องได้รับอนุญาตจากสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก่อนด้วย
สิ่งสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ผลการชนสูตรรอบแรกนี่แหละครับ
ซึ่งคุณหญิงพรทิพย์บอกว่ากระบวนการมันแปลกมาตั้งแต่เริ่มต้น
เพราะไม่เก็บหลักฐานของห้าคนบนเรือตั้งแต่แรกแถมไม่ตรวจแอลกอฮอล์ด้วย
ไม่มีการตรวจแอลกอฮอลไม่มีการตรวจสารเสพติดตั้งแต่ตั้งแต่แรกเลย
แล้วสภาพเรือเนี่ยก็เปลี่ยนไปมากแล้ว
เรื่องต้นครับมีการประสานกับญาติคุณตังโมให้เข้าไปดูผลชนสูตรรอบแรก

ในวันพรุ่งนี้ก็คือวันพุธนะครับ
ส่วนประเด็นสงสัยเกี่ยวกับบาดแผลบริเวณขานั้นเนี่ย
คุณหมอพรทิพย์บอกว่าจริงแล้วการตรวจชิ้นเนื้อ
ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเลย
ส่วนที่ผลออกมาเป็นแบบนี้เนื่องจากว่าคนที่ผ่าศพ
ก็รู้เพียงแค่ว่าแผลไม่ได้ลึกจนถึงเส้นเลือดใหญ่
ก็เลยสรุปไปว่าไม่ใช่สาเหตุหลักในการเสียชีวิต

แต่สิ่งที่จะต้องพิสูจน์ทราบต่อไป
ก็คือแผลเกิดขึ้นก่อนตกน้ำหรือหลังตกน้ำ
คุณหญิงพรทิพย์บอกว่าเรื่องนี้ตรวจได้ไม่ยากนะ
ถ้ารวบรวมหลักฐานครบและทันเวลา
คำถามคือรวบรวมได้ครบและทันเวลาไหม
ทันเวลาไหมอันนี้สำคัญมากนะ

ว่าให้ไปตรวจดูกระดูกในบริเวณที่วัตถุไปโดน

เพื่อหาสาเหตุการเกิดบาดแผลได้ไปฟังครับ
คดีนี้ไม่ยากอยู่ที่ว่าได้รวบรวมพยานหลักฐานได้
ครบถ้วนถูกต้องทันเวลาหรือไม่ค่ะ
ข้อแนะนำที่เราได้แนะนำไปแล้วก็คือ
การตรวจกระดูก ในบริเวณที่โลวัตถุนั้นมันไปโดนเนี่ยค่ะ นะคะ
สามารถนำเอาท่อนกระดูกนั้นไปตรวจ
ซึ่งตัวนี้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์มี
ถ้ามันไม่ได้ตรวจในครั้งที่หนึ่งเราก็จะเอาไปตรวจ
เพื่อที่จะนำไปเปรียบเทียบกับโลหะ
ว่าฟินกับใบพัดมันต่างกันไหมประมาณนั้นค่ะ
รวมทั้งขวดแก้วขวดวายอะไรอย่างนี้ค่ะ

ค่ะ
เครื่องมือที่คุณหญิงหมอบอกนี่แหละครับ

อ่ามันส่องแล้วมันจะเห็นอะไรล่ะ
รองศาสตราอาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์หรืออาจารย์ออสครับ

คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ท่านพูดถึงการตรวจสอบบาดแผลของคุณแตงโม
หรือว่ากล้องจุลทัศน์อิเล็กตอนแบบส่องกราดนะครับ
แล้วก็วิเคราะห์แยกองค์ประกอบของแร่ธาตุในเนื้อเยื่อได้นะฮะ
การทำงานของกล้องชนิดนี้มันเป็นยังไงคุณผู้ชมฮะ
คือมันจะใช้อิเล็กทรอนแทนแสงปกติ
และจะส่องผ่านเลนที่เป็นเลนสนามแม่เหล็กไฟฟ้า
แทนเลนกระจกนะฮะที่เราเห็นในกล้องทั่วไป
โดยเครื่องเนี่ยมันจะแยกธาตุแล้วก็สารเคมีต่างออกจากวัตถุ
คือหากตัดเอาชิ้นเนื้อตรงที่เป็นแผลไปตรวจเนี่ยนะ
จะพบว่ามีสารเคมีบนแผลเลย
คือถ้าโดนแก้ววายเฉือนจะไปเจออะไรรู้ไหม

ส่วนประกอบของแก้วก็จะมีสารตัวนี้แหละค่ะ
และหากโดนคมแก้วหรือที่เปิดวาย
ก็แน่นอนว่าต้องเกิดบนเรือสิท่า
ก็ย่อมจะมีเลือดกระเซ็นสิท่า
หรือเลือดติดเรือสิท่า
ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ด้วยสารเคมีลูมินอนใช่ไหมปุ้ย
ใช่ค่ะคือคือสารเคมีตัวนี้จะไปทำปฏิกิริยากับ
แล้วถ้าเกิดว่าบนเรือมีคราบเลือด
แล้วในเลือดจะมีสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าซิงค์ซึ่งอยู่ในฮีโมโกลบิน
นี่แหละค่ะจะไปเร่งปฏิกิริยาทำให้เกิดสารเรืองแสง
ยกเว้นสิแต่ว่าบาดแผลที่เกิดขึ้นหลังเสียชีวิตไปแล้ว

ขณะเดียวกันหากชิ้นเนื้อหรือกระดูกที่เอามาตรวจ
มันมีโลหะหรือเหล็กผสมแล้วก็เครื่องนี้มันจะสามารถแยกได้อีกว่า
เป็นโลหะจากฟินเรือหรือโลหะจากใบพัดเรือ

สแกนนิ่งอิเล็กตอน ไมโครสโคป ประเด็นคือ

จึงจะสามารถตอบคำถามพวกนี้ได้ชัดเจนเลยเพราะว่าวิทยาศาสตร์
อาจารย์ออสบอกว่ามันโกหกไม่ได้
ค่ะเออก็สอดคล้องนะคะ
ทั้งเนื้อเยื่อทั้งกระดูกตรวจได้นะครับ
ทีนี้ก็ต้องไปดูว่ากระดูกเนี่ยโดนไหม
ถ้าผลนิติเวศบอกว่ากระดูกมีรอยขีดขวัญของของแข็งมีคม

นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันจะทิ้งร่องรอยไว้
ในหน่วยไมโครเมตรเนี่ยมันสามารถที่จะ พิสูจน์ได้นะ

แต่ต้องใช้เครื่อง ทางวิทยาศาสตร์ช่วย

ตรวจเทียบทั้งที่เป้าหมายและที่ต้นทางด้วย
ก็ต้องถูกเก็บตัวอย่างมานิดนึง

ตั้งแต่มีข่าวคุณแตงโมเสียชีวิต
รอดูว่าอาจารย์ออสจะมาเมื่อไหร่

ท่านบอกอีกว่าสิ่งสำคัญ

อยู่ที่การตรวจพิสูจน์คราบเลือดบนเรือ
ซึ่งต้องใช้เครื่องมือและการตรวจด้วยเทคนิคลูมินัลนะ
ซึ่งที่ผ่านมายังไม่เห็นเจ้าหน้าที่ใช้การตรวจแบบนี้
ซึ่งเป็นการตรวจหาคราบเลือดบนพื้นผิววัตถุ
รวมถึงการตรวจหาลายนิ้วมือแฝงของผู้ต้องสงสัย
ที่ตำรวจก็ยังไม่เปิดเผยข้อมูลนี้ออกมา
จึงทำให้สังคมยังเคลือบแคลงสงสัยเคลือบแคลงใจไงในการทำหน้าที่ของท่าน
แล้วก็คล่องใจมาจนทุกวันนี้แหละครับคุณผู้ชมฮะ
การตรวจด้วยเทคนิคลูมินอลต่อให้ล้างเรือสะอาดเอี่ยมหมดจดแค่ไหน
อาจารย์ออสบอกว่าก็จะตรวจเจอนะนะคะ